คุณผู้ชมคะตกลงแล้วนะคะล่าสุดวันนี้ทางบริษัทที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ออกมาบอกแล้วนะคะว่ากระทงที่เด็กหญิงวัยสิบห้าปีที่นครราชศรีมาทำขายที่เป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะ
ที่มีเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นตัวแทนบริษัทลิขสิทธิ์ไปสั่งให้ทำ
ละเมิดลิขสิทธิ์นะทางบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์เขายืนยันเลยนะคะ
เขาบอกว่าลองสังเกตดูเลยไม่เห็นเหมือนเลยเอาภาพมาเทียบกันเลยนะคะ
ทีนี้น้องผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็นผู้เสียหายสามารถแจ้งความกลับเอาผิดกับคนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์แล้วไปจับน้อง
แล้วมีคนที่เป็นผู้เสียหายเหมือนเหมือนกับน้องรวมตัวกันจะแจ้งความสามสิบกว่ารายแล้วนะเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำเอกสารหลักฐานมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนเลยค่ะ
เขามาหารือเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ล่ะค่ะเรื่องของเด็กหญิงวัยสิบห้าที่โคราชนี่แหละ
คือกระทงเนี่ยเป็นแค่กระทงรูปหมีธรรมดาเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้ เด็กหญิงวัยสิบห้าก็กลายเป็นผู้เสียหายนะคะ ครับ
สามารถฟ้องได้นะคะฟ้องทั้งคดีแพ่งคดีอาญากับนายประจักษ์โพธิผลที่อ้างว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์
แล้วก็ไปรับเงินค่าชดเชยกับน้องอะค่ะน้องสามารถแจ้งความกลับได้ค่ะ
แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยในการที่จะ ดูแล ผลประโยชน์แล้วก็ดำเนินการทางกฎหมาย
ทีนี้เขามายืนยันนะครับผู้เชี่ยวชาญของบริษัทมายืนยันแล้วว่า
สิ่งที่เป็นกระทงที่เป็นกรณีนี้เนี่ย ไม่ใช่ เป็นลีลาคุมะ เป็นกระทงลูกหมี
ก็เป็นลูกหมีที่ไม่ใช่ลีลาคุมะ เพราะหนึ่งรูปทรงของหน้าไม่เหมือนกันนะ
หลังบริษัทแม่เจ้าของลิขสิทธิ์ที่ญี่ปุ่นเปลี่ยนผู้ดูแลด้านลิขสิทธิ์เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้า
ส่วนนายประจักษ์ ลักษณะของการกระทำของนายประจักษ์ เข้าข่ายกันโชคทรัพย์หรือแจ้งความเท็จหรือเปล่า
ทางพลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะคะ
ขั้นตอนเขาก็คือจริงแล้วจะมีการออกจดหมายเตือนก่อน เตือนสองครั้ง
ถ้าไม่แก้จะส่งให้ตัวแทนดำเนินการ
หลังจากนี้ค่ะจะมีการดำเนินคดีกับนายประจักษ์หรือทางบริษัทเวอริเชคหรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องของคู่กรณีเขานะคะส่วนตำรวจที่ไปร่วมจับกลุ่มเด็กอายุสิบห้าค่ะ
ตรวจสอบแล้วพบว่าก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนเพราะว่าหลังได้รับแจ้งจากผู้ร้อง
ก็มีการดำเนินการไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย หลังจากนี้จะต้องไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ก็มีการกำชับตำรวจทุกพื้นที่ให้ตรวจสอบเอกฐานให้ชัดเจนก่อนว่าเป็นตัวแทนบริษัทลิขสิทธิ์จริงหรือเปล่า
ต้องถี่ถ้วนกว่านี้ ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เดินทางไปคุยกับคุณตาของน้องวัยสิบห้านะคะ
คุณตาบอกว่าช่วงที่นายประจักษ์กับนายนันเข้าไปจับน้องดำเนินคดีสงสารน้องมาก
เพราะว่าตัวฝั่งน้องไม่มีโอกาสได้ตอบโต้อะไรเลยได้แต่กอดคอกันร้องไห้
กลัวจะถูกดำเนินคดีกลัวจะติดคุกกลัวจะเสียค่าปรับเป็นแสนแสน
นายประจักษ์ ไม่พูดเรื่องเงิน ให้นายนันเป็นคนพูดเป็นคนเจรจา
แต่พอตอนนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าไม่ได้ทำผิดไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์
ดีใจมากสบายใจขึ้นขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกัน
ส่วนเรื่องคดีความก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
เรามีความรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะพูดคุยขอร้องเขาได้
มีความรู้สึกว่าเขาข่มเหงไม่สนใจว่าเราจะขอยังไงก็แล้วแต่
ก็ไม่ยอมเสียใจมากกับหลานที่ถูก ดำเนินตอนนั้นสงสารหลานมาก
คือหลานไม่สามารถจะตอบข้อสักถามของตาได้ว่าเป็นอะไรมาอย่างนั้น
ร้องไห้อย่างเดียวพูดไม่ได้ให้เป็นไปตามอ่า
คันลองกฎหมายที่เขาได้กระทำไปให้เป็นหน้าที่ของอ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ลงมาดำเนินการทั้งหมดครับ คือตอนที่ เกิดกรณีกับน้อง
รับทำกระทง ที่โคราชใหม่เนี่ยนะฮะน้องวัยสิบห้าเนี่ย
มันมีอยู่สองคนนะครับที่อยู่ในเรื่องนี้ก็คือนายประจักษ์กับนายนัน
นายประจักษ์เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน
ออกมาบอกว่าเขาไม่มีนโยบายให้ใครไปไล่จับแบบนี้นะ เนี่ยนายประจักษ์คนนี้บอกว่า
เอาก็ผมไม่ใช่คนของทีเอซีแต่ผมคือคนของเวอริเชค
ใช่ค่ะเพราะว่าบริเชคเป็นบริษัทที่ปราบปรามเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์
ส่วนอีกบริษัทหนึ่งดูแลเรื่องของการจำหน่าย แต่วันนี้บริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นเขาบอกแล้วว่า
วลีเช็คก็ไม่ใช่เคยเป็นแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ส่วนในนั้นเนี่ยในนั้นคือคนที่ไป โพสต์แล้วก็แชทกับน้อง
ให้น้องเอากระทงมาส่งคนนี้ครับ แล้วก็เป็นลูกน้องของนายประจักษ์เนี่ย
นายประจักษ์เขาพยายามไม่พูดถึงนะแต่ในนั้นเนี่ยนะฮะเขาเป็นฟรีแลนซ์
ในการไปปราบปรามไปดูสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และเป็นฟรีแลนซ์แบบรายเดือน ค่ะ
ซึ่งเป็นของบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนวันพีซด้วย อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูปการ์ตูนที่น้องเขาทำกระทงเลย เกี่ยวกับรีลักคุมะ
และไม่ได้รับการต่อสัญญาแบบรายเดือนมานานแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ นายประจักษ์กับนายนัน รอเลยนะฮะ
เพราะว่าวันนี้มีผู้เสียหายอีกสามสิบเจ็ดคนนะครับไปที่สพเมืองนครราชศรีมานะครับ
บอกว่ายอดเงินที่เขาถูกเรียกจ่ายค่าปรับเนี่ยนะรวมกันแล้วกว่าเจ็ดแสนบาทนะครับ
ถูกจับในพื้นที่สี่โรงพักสพเมืองนครราชศรีมาสพโพกลางสพพิมายและสพโชคชัย
แต่ว่าจะเป็นสองรายเกี่ยวข้องกับคดีกระทงของเด็กสิบห้าหรือเปล่า

พนักงานสอบสวนเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มตัวแทนลิขสิทธิ์
ในความผิดสี่ข้อหานะครับเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม
เรื่องการแจ้งความเท็จเรื่องการร่วมกันกันโชคทรัพย์
แล้วก็กักขังหน่วงเหนียวด้วยเพราะตอนที่จะไปล่อซื้อให้เขาทำความผิดจากใครเนี่ย
ไปรุมไปล้อมเขาเอาเขาไปเนี่ยนะฮะแล้วก็ไป ขู่เขากันโชคเขาให้เขาต้องจ่ายเงิน
จะได้แบบจบกันไปนี่นะครับเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบนะครับ
ล่าสุดนะฮะเรื่องของตำรวจนะครับตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาจากกรณีของน้องอายุสิบห้า
ที่ตอนแรกท่านภูมิกับสพเมืองบอกว่าตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่
ก็มันมีการทำผิดกฎหมายลิขสิทธิ์เกิดขึ้นก็ให้เขาเจรจากันระหว่างเจ้าของลิขสิทธิ์กับคู่กรณี
ก็จ่ายเงินไปจะได้จบกันไปตกลงตอนนี้ท่านโดนย้ายไปก่อนแล้วนะฮะ
ท่านโดนย้ายไปแล้วนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
สั่งย้ายพันธุ์ตำรวจเอกเชนเสตปุตตะภูมิกับการสพเมืองนครราชศรีมา
เข้าส่วนกลางไปก่อนนะฮะสามสิบวันจากกรณีที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบอะไรหรือไม่อย่างไร
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะคือตอนนี้ไม่ใช่แค่จังหวัดนครราชศรีมา
มีการรวมตัวกันทั้งในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลสามร้อยกว่ารายนะคะ
ไปร้องถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมอะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้ข้อมูลทางกฎหมายกันไว้แล้ว